เป็นผู้ใหญ่บ้านที่หมู่สี่ตำบลโคกหล่อจังหวัดตรัง
บอกว่าถูกกลุ่มคนมายิงถล่มบ้าน
และกระสุนเฉียวหัวไปนิดเดียวเอง
เกือบจะตายอยู่แล้วนะฮะผู้ใหญ่บอกน่าจะมีประเด็นเดียว
เพราะว่าประเด็นที่ฉันเพิ่งชนะตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านมา

ไปฟังเสียงแล้วก็ไปดูภาพเหตุการณ์

แต่ว่าจะเห็นภาพคนขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย

ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ที่ตำบลโคกหล่อจังหวัดตรังนะฮะ

ก็คือนางดวงพรแสงเงินอายุห้าสิบแปดปีนะครับ
ผู้ใหญ่บอกว่าบ้านของผู้ใหญ่เนี่ยคุณมันมีสองหลังติดกัน
คือบ้านเลขที่ สี่สิบสามทับห้า แล้วก็บ้านเลขที่ สี่สิบสามทับหนึ่ง นะครับ
อยู่ที่หมู่สี่ตำบลโคกหล่อนะครับ
ทีนี้ครับมันเกิดเหตุการณ์ว่ามีคนร้ายเนี่ย
ได้ขับรถจักรยานยนต์มา
และทีนี้ก็ผ่านหน้าบ้านมีการเบรกรถเพื่อชะลอความเร็ว
ก่อนที่คนนั่งซ้อนท้ายจะใช้อาวุธปืนยิงใส่บ้าน
แล้วคนร้ายก็ขับหลบหนีไปภายในซอยทางทิศใต้ของตัวบ้าน
่งหน้าออกถนนสายแยกต้นสมอแยกวัดโคกหล่อ

และทีนี้ผู้ใหญ่แหม่มเนี่ยก็เล่าวินาทีเฉียดตายให้ฟังนะฮะ
ผู้ใหญ่แหม่มบอกว่าโอ้โหตอนนั้นตกอกตกใจมากเลย
เพราะว่าได้ยินเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหว
แล้วก็มันมีกระสุนพุ่งเข้ามานี่ตามบ้านนะคุณ

ผู้ใหญ่แหม่มบอกว่าตอนนั้นยืนอยู่ระหว่างประตูครัว

แล้วทีนี้ไอ้กระสุนมันเฉียวหัวผู้ใหญ่ไปไม่ถึงเมตรนะคุณ
มันไปทะลุผนังแบบนั้นนะครับ
ผู้ใหญ่บอกโอ้โหโดนซะแล้ว
ขออภัยใช้แบบนี้เลยกูโดนซะแล้วนะครับ
แล้วก็วิ่งไปบอกหลานวิ่งไปบอกคนอื่นในบ้านบอกว่า

เพราะว่าตอนนั้นผู้ใหญ่บอกตกใจมากนะครับ
ผู้ใหญ่แหม่มเล่าให้ฟังนะฮะว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ผู้ใหญ่เองก็อยู่บ้านกับหลานสองคน
ถูห้องครัวอยู่แล้วก็อยู่ระหว่างตรงประตูทางเชื่อมบ้านสองหลัง
อย่างที่บอกไปปืนดังขึ้นสามนัด
กระสุนเฉียวหัวไปแค่หนึ่งเมตรนะครับ
ด้วยความตกใจแล้วตอนนั้นนึกว่าโดนยิงแล้วนะคุณ
นึกว่ากระสุนเข้าตัวแล้วก็วิ่งไปเรียกหลานที่อยู่ในห้องน้ำ
ตะโกนบอกหลานเลยบอกน้าเนี่ยโดนยิงนะโดนยิงแล้วนะโดนยิงแล้วนะฮะ
ก่อนจะวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากทางอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่นะครับ
ซึ่งก็มีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องของเธอ

ผู้ใหญ่แหม่มบอกว่าสาเหตุนะ ผู้ใหญ่ไม่มี อริและไม่มีศัตรูที่ไหน

แต่ผู้ใหญ่เพิ่งชนะการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านมา
ชนะแล้วก็ได้รับการคัดเลือกเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมานี้เองคุณ
ผลคะแนนชนะคู่แข่งเพียงห้าคะแนน
ขณะนี้ยังไม่รู้ว่าคนร้ายเป็นใครนะยังไม่ปรักปรำใครนะ
แต่ผู้ใหญ่แหม่มบอกไม่เคยมีศัตรูหรือขัดแย้งกับใครมาก่อน
อาจจะมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไม่พอใจกับเรื่องของผลคะแนนและตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน
หรือไม่อันนี้ผู้ใหญ่แหม่มตั้งข้อสังเกตไว้นะครับ
สาเหตุที่เราถูกยิงเรื่องเรื่องอะไรครับ
มีเรื่องเดียวเนี่ย ยังไม่เคยตั้งศัตรูที่ไหนเลย
เพราะไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งกับใครเลย
ที่ได้มาคะแนนนี้ก็เป็นคะแนนความดี
ไม่เคยใช้ตังค์สักบาท
เคยมีนางเพราะไม่เคยมีเหตุร้ายนี้อยู่กันมา
โคกหล่อนี้อยู่กันมาไม่รู้ทักกี่ทศวรรษเนี่ย
การเลือกตั้งไม่เคยมีการยิงอะไรกัน
ระวังตัวบ้างไหมหลังเลือกตั้งเนี่ย

เปิดประตูอยู่ทำขนมกันอยู่
ไม่เคยคิดว่าจะมีเหตุการณ์อย่างนี้
นี่แหละครับผู้ใหญ่แหม่มก็บอก
มันก็ไม่รู้จะคิดไปถึงเรื่องอะไรได้เนอะ
เพราะไม่เคยมีศัตรูคู่อาฆาตที่ไหนนะ
ยกเว้นแต่เรื่องของการเมืองท้องถิ่นตรงนี้แหละครับ
ทีนี้ฮะด้านของนายชอบอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่นะครับ
ตัวผู้ใหญ่แหม่มวิ่งไปเรียกขอความช่วยเหลือ
แล้วก็เป็นญาติของผู้ใหญ่แหม่มด้วย

การเมืองระดับผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่
ไม่เคยมีการก่อเหตุยิงข่มขู่

และเป็นเกี่ยวข้องกับการเมืองท้องถิ่น
การเมืองระดับผู้ใหญ่บ้านถือว่าอุกอาจมาก

เหมือนบ้านเมืองไม่มีขื่อไม่มีแปรนะฮะ
จึงอยากฝากไปทางผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง
แล้วก็ในอำเภอจังหวัดในอำเภอเมืองตรังเนี่ย

อยู่ระหว่างการติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
เพราะว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดส่วนหนึ่งแล้ว
แล้วก็การเก็บหัวกระสุนปืน

ที่ยิงถล่มบ้านของผู้ใหญ่แหม่มนะครับ ค่ะ